บางทีอยากถาม
อยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
อบพาเธอไป
เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริง
เป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ

จุด เป็นไงคะ จบลงไปแล้วนะฮะร้องได้ อะไรนะ ดีใจที่ร้องจบ เราก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจที่ร้องจบ ดีใจที่ร้องจบ ดีใจที่ร้องจบค่ะ อะไรนะ มันเป็นยังไงอะคะอาการมันเป็นตะงึดตะแงดอะไรอะคะไหนบอกสิคะ มันมันอยากให้มัน

เวลาร้องเพลงอย่าไปพยายามเร่งให้มันจบ ใจเต้นแรงไหมคะพี่เกดแก้ว เต้นแรงค่ะกลัวมันจะจำเนื้อไม่ เราก็ลุ้นไปด้วย
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณเกดแก้วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเกดแก้วร้อง

ร้องได้ประหลาด

โชคดีมากเลยได้กอด

มันก็คู่กันนะคะ มันก็คู่กัน
มันอยากมาตั้งนานแล้วค่ะอยากนั่งตรงนี้ตั้งนานแล้ว
นี่คนอื่นมาเขาก็ไม่ได้นั่งนะเขายืนนะนี่กรณีพิเศษจริง

เนี่ยได้นั่ง ด้วยแต่ถ้ายืนก็คงไม่ได้ถึงสี่เพลงหรอกค่ะฮะ
ชนระดานะครับขอจองในใจนะครับคุณเกดแก้วก็ถือว่า
เก่งนะเนี่ย ยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยค่ะ นะครับ
สำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้เข้าออกไปไหนนะครับ
คิดว่าหมดสภาพแล้วนะคะเนี่ย พี่คะยังยังยัง
สมรรถภาพยังดีมากเลยเนี่ยค่ะ
ร้องเพลงได้ตั้งนี่ตั้งเป้าไว้หกตอนนี้ทำมาได้ละสาม
เหลืออีกสามกับสามตัวช่วยถ้าสมมุติว่าได้แสนนึงจริงเลย
ความรู้สึกจะเป็นยังไง โอ้ยมันไม่มีอะไรเปรียบเทียบหรอกค่ะคุณเป๊กกี้
แสนนี่นะ หาทั้งปีทั้งชาติมันก็ไม่ได้เก็บ
ก็ไม่มีบัญชีน่ะมันไม่วิ่งเลยบัญชีน่ะ มีแต่หกร้อยหกร้อยน่ะ
ไม่ทันที่จะเอาไปเข้าแบงค์ก็หมดซะก่อน เข้าหมด
มันก็ใช้หมดซะก่อนนะฮะ
ไปลำปาง ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะพี่เกดแก้ว
ค่ะ ให้เขาไปน้ำมันเท่าไหร่นะพ่อสามพัน สามพัน
ค่าน้ำมันสามพันแล้วมีค่าเอาไปลงทุนบ้านมีอยู่แล้วใช่ไหม
บ้านมี คือตอนตอนนั้นพอมีสตังค์หน่อยอะค่ะ ไม่ต้องเช่า
ตอนที่ยังไม่แย่เขาประกาศขายบ้านคราวนี้
ก็อยากมีบ้านนะคะก็ไปซื้อไว้
ซื้อไว้แต่ก็ไม่เคยได้อยู่หรอกค่ะแม่ไปอยู่ให้
เพราะว่าไม่มีเงินไปอยู่สักทีแม่ไปอยู่ให้
พอว่าจะย้ายไปอยู่แม่ก็เลยย้ายกลับอีสาน
พอไปอยู่เองอยู่ไม่ได้ค่ะไม่มีเงิน
ก็มีแต่ปวกกินต้นไม้ตายหมดแล้วค่ะ

กินไปหมดแล้วบันไดก็กำลังกิน

อยากจะทราบนิดนึงว่าชีวิตครอบครัวหรือว่าอะไรเนี่ย
ก่อนที่จะไม่สบายป่วยเนี่ย
ไปอยู่รอบแรกทำอาชีพอะไรที่ลำปาง
ไปอยู่รอบแรกเหรอครับไปขายไก่ย่างค่ะ
ย่างเนี่ยค่ะส้มตำยังขายไม่ได้ทุนไม่พอค่ะ
ก็มีหมื่นกว่าบาทนะคะอยู่ไม่ได้ถึงสองเดือนนะคะ

เพราะว่าของเราเนี่ยเวลาเราขายเราก็ยังไม่ได้ขายดีใช่ไหมคะ

ก็ถ้ามันขายหมดมันก็ได้เงินไปซื้อต่อค่ะ

มะละกอส้มตำอะไรนะคะมันก็น่า

ให้บริหารเงินยังไงให้เราอยู่ได้แบบยาวที่ต่างจังหวัด
รอบนี้เหรอคะถ้ามันเงินก้อนใหญ่ใช่ไหมคะมันสามารถอยู่อยู่จนลูกค้ารู้อะค่ะ
เพราะอย่างน้อยเขาว่าการค้าขายนี่สามเดือนหกเดือนใช่ไหมคะ
แต่ส้มตำนี่มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
แต่ว่าเราต้องมีทุนสำรองเพื่อว่าเราขายไม่ดีนะ
รอจนลูกค้ารู้เขาปากต่อปากเงินทุนเราก็ยังมีนอนอยู่
ซื้อข้าวซื้อของกินเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยรักษาตัวด้วยค่ะ
มันก็ยังมันก็ยังอุ่นใจค่ะแต่ถ้ามีหมื่นกว่าบาทเนี่ยคุณเป๊กกี้แป๊บเดียวค่ะ
ไม่รู้มันไปไหนหมดอะค่ะมันหันซ้ายหันขวา
กลับไปขาย ค่ะขายอยู่กับบ้าน ขายส้มตำ
เราไปบอกเขาไม่ได้เหรอปิดป้ายเดินนี่มาขายแล้วนะอะไรอย่างนี้

คือต้องมีร้านให้เห็นให้เข้ามากินเอง
ไหนแวะไปอุดหนุนได้อะเชิญค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะกลับไปขายแล้วนะไก่ย่างวิเชียนส้มตำ
แต่ว่าถ้าได้ทุนแสนนี่คือเห็นตลอดค่ะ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
ใช้เลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าร้องผิดคือร้องผิดคือหยุดทันทีไม่ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้มีเงินคือหยุดหยุด
จากหยุดแล้วเงินลดด้วยนะครึ่งหนึ่งนะด้วยนะครับคุณเกดแก้ว
พร้อมนะคะพี่เกด เอาสมาธิอยู่กับเพลงก่อน พร้อมค่ะ
เรามาเข้าสู่เพลง ที่สี่กันเลยนะครับเพลงนี้มูลค่า
หมื่นบาทแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่ มาครับ
ตั้งสมาธิให้ดีค่ะใจจดจออยู่ที่เพลงค่ะเพลงนี้หกหมื่นบาทแล้วค่ะพี่เกดแก้ว
ยากง่ายยังไงสำหรับพี่บ้างเคยฟังไหมคะผ่านรายการของเรา

ถ้าผิดปุ๊บนี่เกมจบทันทีแล้วก็เงินหายไป
ถ้าหยุดหนูจะกอดป๋านุ่มแล้วกอดคุณเป๊กกี้ แล้วก็จะกลับบ้าน

แต่เอาที่ดีก็คือต้องร้องให้ได้แหละอยากให้ร้องให้ได้ เดี๋ยวนะนี่ใครปอบใครเนี่ยมาทุบหลังตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กไม่ต้องปอบนี่ต้องเป็นคนคอยปอบ ค่ะ ปอบ ก็ปอบเป๊กกี้ไงบอกไม่เป็นไรถ้าเกิดฉันพลาด
ฉันกลับลำปางไปเธอไม่ต้องเสียใจนะไป
กี้ นี่ต้องเป็นคนคอย

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับ เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
คงยืนยันคำเดิมนะครับไม่ใช้ตัวช่วย
ขอให้ตั้งใจให้ดีขอให้มีสมาธิให้แน่วแน่
ขอให้ความผิดพลาดจงไม่เกิดขึ้นกับพี่เกดแก้ว
ขอให้ร้องเพลงนี้ไปได้แบบตลอดรอดฟังนะคะ
พี่เซฟมีคาถาอะไรอยากจะเป่าหรือว่าอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ก็ผมเชื่อมั่นในแฟนผมครับ
ได้แน่นอน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่เชื่อมั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลง
พร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

เคียงอ้ายเสา
แก้มที่เคยมอบให้ บ่

โตดี เมื่อนี้มันเบิดเวลา
จะพาอายควงออกหน้าสู่สายตาของประชาชน
บ่อยากให้ไผ แนมอายเป็นคนบ่ดี
ลืมสาห้อยก็จากนี้ อย่าได้มีคำว่ารู้ตน
น้องมันโมราจะยอมน้ำตาร่วงหล่น
ก้าวขาออกไปให้พ้นจากจอมโจรที่มีสองใจ
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
ฮักปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปซา ไปหาเอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมาย ดีกว่าน้องหลายเขายังรอพี่
สองตาคู่นี้ที่มันเคยมองตาย
ลบทิ่มจากซิมหัวใจ ตอบโรบ่ได้อีหลี
อ้ายมาช้าไปเลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาหอยก็จากนี้ขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว